คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นและที่เอกวาดอร์นะคะ
ตอนนี้หลายคนกังวลใจว่าจะเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อไหร่
เพราะว่าที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นและเอกวาดอร์เป็นแผ่นดินไหวค่อนข้างครั้งใหญ่แล้วก็รุนแรง
เหตุแผ่นดินไหวไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไร
แต่ตอนนี้สหรัฐอเมริกาเขากังวลใจ เพราะว่าเขาบอกว่าอยู่แผ่นเปลือกโลกเดียวกันกับเอกวาดอร์นั่นเองนะคะ
เรามาดูความคืบหน้าที่เอกวาดอร์กันก่อนคุณผู้ชม
ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด เจ็ดจุดแปด
กันว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตจะเพิ่มสูงขึ้นอีกหลังจากนี้ค่ะ
ส่วนผู้บาดเจ็บตอนนี้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วนะคะ
ขณะนี้กองกำลังทหารราว หนึ่งหมื่น นายและตำรวจอีก สามพันห้าร้อย นาย
ลงพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชน
ขณะที่ปฏิบัติการกู้ภัยยังคงดำเนินต่อไป
แม้ว่าในบางพื้นที่มีอุปสรรคค่ะ
ในเรื่องของการใช้เครื่องมือเพราะว่าไม่สามารถใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ได้
อาจจะอันตรายกับคนที่ยังติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง
ของอาคารบ้านเรือนที่พังถล่มลงมานะคะ
ปรับลดระยะเวลาในการเดินทางเยือนประเทศอิตาลี
เพื่อกลับมาติดตามสถานการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นค่ะ มีการประกาศภาวะฉุกเฉินนะคะ
และบอกว่าการค้นหาผู้รอดชีวิตถือเป็นภารกิจสำคัญสูงสุดในขณะนี้
นานาชาติก็ทยอยส่งความช่วยเหลือไปยังเอกวาดอร์ค่ะ เวเนซุเอลา เม็กซิโก ส่งอาหาร
ส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ที่จำเป็นสำหรับผู้ประสบเหตุแผ่นดินไหว
รัฐบาลโคลอมเบียประกาศว่าจะส่งทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยและสุนัขดมกลิ่น
สำหรับช่วยในภารกิจการค้นหารวมถึงกองทัพเรือก็จะช่วยลำเลียงน้ำเข้าไปในพื้นที่ด้วยนะคะ
ส่วนทางฝากฝั่งของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ประชาชนชาวญี่ปุ่นราว หนึ่งแสนแปดหมื่น คนบนเกาะคิวชู
ตอนนี้ต้องอาศัยอยู่ในที่พักพิงชั่วคราวเป็นวันที่สามแล้วนะคะ
หลังจากที่ต้องเผชิญกับเหตุแผ่นดินไหวถึงสองครั้งซ้อนทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ
ตอนนี้รายงานผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด คน แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากค่ะ
นอกจากนี้ยังคงมีรายงานผู้สูญหายอีก สิบเอ็ด คนด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็พยายามที่จะระดมกำลังทำงานแข่งกับเวลาเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตอย่างเต็มที่
มีการส่งเฮลิคอปเตอร์ไปยังเมืองคุมาโมโตะซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด
เพื่อสำรวจความเสียหายแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนเพิ่มเติมด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ยังช่วยกันซ่อมแซมการให้บริการสาธารณะที่พังเสียหายให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุด
ถึงแม้ว่าจนถึงตอนนี้จะมีรายงานบ้านเรือนประชาชนกว่า หกหมื่นสองพัน หลังคาเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
และกว่า สามแสนหลังคาเรือนมีรายงานว่าน้ำประปาไม่ไหลนะคะ
ด้านสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นก็เปิดเผยความคืบหน้าในการให้ความช่วยเหลือพลเรือนไทย
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ
บอกว่าตอนนี้ดำเนินการส่งคนไทยไปยังโรงแรมที่พักและสนามบินตามความประสงค์แล้ว
และหลังจากนี้สถานทูตก็จะเร่งประสานงานกับสายการบินเพื่อสำรองตั๋วเครื่องบินให้นักท่องเที่ยวที่ประสงค์จะกลับประเทศไทยต่อไปนะคะ
ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเองถือว่ายังคงมีอาฟเตอร์ช็อกเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จากสำนักข่าวที่เป็นสื่อท้องถิ่นของญี่ปุ่นเองเนี่ยนะคะ
รายงานของ Aftershock ยังคงเกิดขึ้นทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
เป็นความแรงอยู่ที่ระดับสามและสี่นะคะ
ตอนนี้พื้นที่ที่รับผลกระทบก็มีทั้งที่คุมาโมโตะ
มีที่ฟุคุโอกะนางาซากิมิยาซากิแล้วก็มีที่คาโกชิมะด้วยนะคะ
แต่ว่าบริเวณที่ไม่ใช่คุมาโมโตะเนี่ยจะเป็นได้รับผลกระทบอยู่ที่ระดับหนึ่งถึงสอง

ส่วนเอกวาดอร์ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
เคยประสบแผ่นดินไหวรุนแรงที่สุด
ฆ่าชีวิตผู้คนมากถึงหกร้อยคน
บาดเจ็บกว่า สองหมื่น คนมาแล้วนะคะ
เพราะว่าเอกวาดอร์อยู่บนเขตรอยเลื่อนแผ่นดินไหวที่เรียกว่าวงแหวนไฟ
ซึ่งเป็นแนวเขตที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้งก็จะคล้ายกับญี่ปุ่น
อยู่บนรอยเลื่อนที่มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อยนะคะ
แล้วก็มีรายงานว่ามีแผ่นดินไหวขนาดแรงสั่นสะเทือน หกจุด
เขย่าหมู่เกาะตองกาในพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิก

ศูนย์กลางการสั่นสะเทือนอยู่ใต้ทะเลลึก หกสิบหก กิโลเมตร
ไม่มีรายงานความเสียหายหรือมีประกาศเตือนภัยคลื่นสึนามิค่ะ